งานเลี้ยงขอบคุณครับผลงานของนักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย
แล้วก็มีการอาฉีดเงินรางวัลด้วย
รวมถึงน้องที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในมวยสากลสมัครเล่นรายการเยาวชน
ซึ่งมีการคัดเลือกไปยุโอลิมปิกแล้วก็แน่นอนเราได้โคต้าถึงห้ารุ่น
หนึ่งในนั้นไฮไลท์ของงานก็คือการปรากฏตัวของสมรักคำสิงครับ
งานเลี้ยงครับขอบคุณก็มีการมอบเงินอัดฉีดนะครับ
คว้ามาได้หนึ่งเหรียญเงินแล้วก็ห้าเหรียญทองแดงนะครับ
เราเข้ารอบรองถึงหกรุ่นด้วยกันครับ
ซึ่งคว้าสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็สี่เหรียญทองแดง
โดยมีอดีตฮีโร่นะครับเหรียญทองโอลิมปิกอย่าง สมรักคำสิงครับ
กำลังเป็นกระแสข่าวเข้าร่วมงานด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ
การที่บอกว่าเจ้าตัวนั้นล้มละลายนะครับซึ่งจริงยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับ
ซึ่งพี่บาสสมรักก็ขอบคุณผู้บริหารสมาคมที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ
หลายคนบอกว่ายังไงคุณก็เป็นคนของสมาคมมวยอยู่มีอะไรก็บอกให้ช่วยเหลือกันได้นะครับยินดี
ซึ่งฮีโร่บาสก็ปฏิเสธนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ขอแค่อัดคลิปเพื่อขอบคุณแฟนมวยที่เอาใจช่วยมาตลอดครับ บางทีเราข้องใจอะไรสักอย่าง เราก็อยากจะพิสูจน์ให้มันรู้จริงสักอย่างเงี้ยฮะก็ขอบคุณทุกท่านไม่ต้องห่วงครับ ผมยังอยู่ดีสบายดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงผมนะครับ ก็พอเรามีปัญหาแล้วคนนู้นเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นห่วง ถึงรู้ว่าการสร้างความดีนี้ เวลาเรามีมีปัญหานี้
แล้วทุกคนก็จะเป็นห่วงเราเองครับนี่คือสิ่งที่ผมสร้างมาตลอดชีวิตของผมครับ
เพราะฉะนั้น ผมว่ายังไงตามที่พ่อผมสอนไว้ครับมึงต้องทำความดีความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
นี่คือเป็นจริงแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะไหม้เกรียมครับ
นี่ครับนี่แหละครับคือสมรักคำสิงตัวจริงครับโอ้ท้ายๆยังมีฝากบุ๊กตลกเอาไว้ด้วยนะครับ
แสดงว่าเจ้าตัวนั้นก็พร้อมสู้เต็มที่อยู่แล้ว
ส่วนเรื่องของ กำปั้นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ
ที่สามารถได้สิทธิ์เข้าร่วมยุทธโอลิมปิกเกมส์ที่อาเจนติน่าเป็นครั้งแรก

ของยุวชนชายและก็หญิงระหว่างวันที่สามสิบกันยายนถึงสิบตุลาคม
ที่อาคารศูนย์กีฬาโรงเรียนฤทยวันนาลัยนะครับเขตสายไหมกรุงเทพ
ทั้งประเภทยุวชนแล้วก็เยาวชนชายหญิงตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ แล้วก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด

สตูนครับชิงแชมป์เอเชียประเภททีมชายรอบสิบหกทีมสุดท้าย
นัทธนนอินเขียวกับทางเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์ครับ
คู่ทีมไทยหนึ่งแพ้ให้กับทีมกาต้าหนึ่งดีกรี

เซตรวดครับ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด และ สิบหก ยี่สิบเอ็ด ตกรอบน่าเสียดาย
ทำให้ทีมชายไทยทั้งสี่ทีมก็จอดป้ายแค่รอบนี้หมดครับ
ส่วนทีมหญิงที่ถ่ายทอดทางยูทูปของไทยรัฐนะครับ
ธนรัฐาอุดมชวีกับรำไพพฤกษ์นุ่มวง
คู่ทีมไทยสองลงแข่งนัดสุดท้ายรอบแรก
เอาชนะออสเตรเลีย สองต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สิบห้า
เข้ารอบ สิบหก ทีมไปพบกับคาซักสถานครับในช่วงเช้าวันนี้
ส่วนไทยหนึ่งครับวรพัฒนศรดาลงครับ
กับทางคณิตถาหงพักก็ผ่านเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายไปพบกับจีน
ส่วนทีมไทยสามครับภาวรัฐจันทวิชัยนะครับ
กับทางทัศริดาสิงเชื้อนะครับ
ก็ผ่านเข้ารอบเช่นเดียวกันจะพบกับทางไต้หวันครับ
ช่วงเย็นวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
แล้วก็รอบรองก็ติดตามกันได้นะครับ
ทางยูทูปของไทยรัฐตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีได้
ในเวลาตีสองเป็นต้นไปครับ